มาดูกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะอีกคู่นึงแล้วกันนะคะ
ชินชินวุฒิกับแฟนสาวลิลลี่คู่นี้ก็น่ารักเหมือนกัน

คบกันมานานนานนานมากแล้วนะคะนี่ดีกว่านะคะ
คู่นี้ติดตามผ่านโซเชียลมาเราก็จะเห็นความน่ารักนะ
เขามีเป็นแบบว่าคู่กัดคู่หยิกคู่หยอกกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือชินถ่ายละครกับไทยรัฐแล้วลิลลี่เขาเล่นด้วยเหรอหรือเขาไป

แก๊งป่วนสืบข่าวลิลลี่เล่นเป็นอะไรเป็นนักสืบเหรอ?
ไม่รู้แต่ว่าเขามาให้กำลังใจแฟนเขาไง

คู่นี้เขาไม่ได้น่ารักกันแค่ในจอนะนอกจอเขาก็น่ารัก

ล่าสุดสาวลิลลี่นี่อย่างที่เลยบุกมาถึงกองละคร

เรื่องนี้สนุกมากเดี๋ยวกำลังจะลงหน้าจอของไทยรัฐคุณผู้ชมห้าม

จริงเพราะว่าเขาสร้างมาจากข่าวที่มันเป็นกระแสอยู่ สนุกมาก เออนะคะ
หนุ่มชินแสดงนำด้วยนะคะแล้วก็เตรียมออกอากาศทางช่องไทยรัฐนี่แหละ
แล้วก็สาเหตุที่วันนี้ค่ะสาวลิลลี่มาเยือนถึงกองละคร
ก็เป็นเพราะหนุ่มชินเขา ไม่ค่อยสบาย
สาเหตุก็มาจากช่วงนี้โหมงานหนักเพราะว่าถ่ายละครหลายเรื่อง
ไหนจะซ้อมละครเวทีอีกงานนี้สาวลิลลี่ก็เลยต้องตามมาดูแลค่ะ
ถือโอกาสบ่นคุณแฟนออกสื่อหน่อยก็ละกัน ไปบ่นเรื่องอะไรบ้างไปฟังค่ะ
อนมากเนาะเราก็เราก็เลือกมาวัน ดีเหมือนกัน อันนี้จริงเหรอ จริงเหรอ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว อันนี้อันนี้เย็นสุดนะ ไมโลอะ อืม ทุ่ง นาอะไรอย่างเงี้ยเออ คือเหมือนพี่ชินเขาไม่ค่อยสบาย ใช่ใช่ไม่หรอกนางทำงานทุกวันนางใช้ร่างกายทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่จะบอกว่าเออบางวันอาจจะมี เพลียเออ มันจะอิดโรยบ้างอะไรอย่างเงี้ย อิดโรย บ้าง
ใช่ประมาณนั้นเราก็มาดูแลหน่อย
อย่างที่ลี่บอกแหละคือทุกวันแล้วก็ช่วงนี้ซ้อมละครเวทีอะไรอย่างเงี้ย
มันใกล้แสดงเราก็เลยแบบค่อนข้างเดือนนิด
หนุ่มเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเขาอยู่แล้ว

เนาะ ไม่ค่อยกินวิตามินไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องที่ดูแลตัวเองคือนางจะไม่ทำเลย เบาได้เบานะ

ก็จะมีเรานั่นแหละคอยที่จะบอกโอเคจะกินวิตามินนะ

ไม่ต้องพูดทุกอย่างออกทีวีก็ได้นะ

ให้มันแบบว่าคือจะทำงานอย่างนี้แล้วมันไม่ดูแลร่างกายเลยมันไม่ได้ไง
เออนะคะฝ่ายชายก็เขินนิดนึงนะคะ

ส่วนใครที่รอคอนเทนต์น่ารักของทั้งคู่นะ
หลังจากสร้างปรากฏการณ์พูดแบบ I love you ไม่ได้สักทีโอ้ยทำไม จนทำให้ยอด
นะ งานนี้สาวลิลลี่บอกว่าแต่ละคอนเทนต์ทำเอาออกมาเนี่ยคือพี่หนูไม่ได้เตรียมกันเลยนะ อย่างมาก เนี่ยก็แค่ถ่าย แค่แบบทีเดียวเลย แล้วก็เอาเลยแล้วก็ลงเลย ธรรมชาติ ล้วนๆค่ะ ไงอะ เบบีลิลลี่มีอะไรจะบอก เบบีดูนี่
มันไม่ใช่คอนเทนต์เลยว่าอ๋อเนี่ยเธอเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์นี้กันเราคิด
ไม่มีนะคะ มันเป็นคอนเทนต์ที่ว่าเราเป็นกันอย่างนี้อยู่แล้วในชีวิตปกติของเรา
มันเลยก็ดูธรรมชาติมากเพราะมันไม่มีอะไรจัดวางไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย
คนมันก็เลยชอบหนูว่าถ้าถามว่าแบบคอนเทนต์ต่อไปอะไรอะ
ตอบไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะมาเอง
คนดูเยอะมากเกือบสิบล้านวิวอะหนูแบบอุ๊ยขอบคุณมากเลยคนชอบ
อะไรประมาณนี้ใช่ก็ happy ค่ะ ชอบนะการที่เรามีแฟนแล้วแบบสนิทกับเราได้ขนาดนี้รวมไปถึงก็สนิทกับเพื่อนสาว